อย่างที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ

ต้นสัปดาห์หน้าอาจจะต้องเตรียมตัวรับมืออีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ต่อเนื่องไปจนถึงก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพายุฤดูร้อน
สิ่งที่เราจะได้เจอกันก็คืออากาศที่ร้อน
เพราะว่าก่อนที่จะเกิดฝนตกฝนฟ้าขนองทุกครั้ง
อากาศจะร้อนกว่าปกติ
และที่สำคัญในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์กำลังจะเคลื่อนที่

อากาศก็จะมีความร้อน
แล้วก็ที่สำคัญแสงแดดก็จะมีความรุนแรงมากกว่าช่วงปกติด้วย
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
อย่างที่ได้เห็นช่วงเช้าต่อเนื่องมาถึงตอนนี้เลยนะครับ

อาจจะทำให้ผิวนั้นแสบแดงได้เร็วกว่าปกตินะครับ

ในบริเวณที่มีอากาศร้อนจัดติดต่อกันหลายวัน
ส่วนการคาดการณ์สถานการณ์อุณหภูมิในวันนี้เนี่ยนะครับ

คืออุณหภูมิที่สูงกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ

คาดการณ์ว่าจะพุ่งไปอยู่ที่ประมาณสามสิบหก

บริเวณที่มีอากาศร้อนจัดเนี่ยนะครับ

ยกเว้นตามแนวชายฝั่ง
อันดามันตอนบนกับอ่าวไทยตอนล่าง

ลมผ่านอาจจะช่วยระบายความร้อนได้
แต่แน่นอนแล้วครับช่วงนี้ไอน้ำเข้ามาเยอะ
อาจจะทำให้รู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ

พายุฤดูร้อนที่เราคาดการณ์ไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็จะมีบทบาทแล้วก็ส่งผลต่อเมืองในของเราในสัปดาห์หน้า
ถ้าหากเราดูกราฟิกนี้จากกรมบุตุนิยมวิทยา
สีเขียวคือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝน
นะครับถ้าหากเราคำนวณต่อไปก็จะพบว่านี่นะครับมาแล้วนะครับช่วง

ก็จะมีผลต่อหลายจุดละทีเดียว
เฉพาะ ยี่สิบห้า ครับคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงที่หนักที่สุด
ทีนี้ตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียว
หลายคนเปิดพัดลมแห่กลายเป็นลมร้อน
มีวิธีหนึ่งครับที่จะช่วยทำให้ลมร้อนเนี่ยนะครับ
กลายเป็นลมเย็นได้ไปดูวิธีนี้กัน
นี่แหละครับเป็นวิธีที่ชายคนหนึ่งนะครับชาวบังกลาเทศ
เขาหาวิธีที่จะทำยังไงให้ลมที่พัดเข้ามาหรือว่าลมจาก พัดลมเนี่ยนะครับ
เป็นลมที่พ่นความเย็นมาให้เรา
เขาบอกเอาแบบนี้นะครับเอาขวดน้ำอย่างนี้แหละครับตัด
นะครับแล้วก็เอาส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็นรูเล็กเนี่ยนะครับ
พุ่งเข้าหาบริเวณที่เราอยู่นะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็จะทำให้อุณหภูมิจากลมที่พัดเข้ามาเนี่ยนะครับ
เย็นลงได้นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ
ที่สามารถที่จะช่วยกันได้วิธีพิสูจน์นะครับเวลาเราเอามืออังปาก
ถ้าเกิดเอาอังปากใกล้ ลมจะร้อนนะครับ
ถ้าเกิดทำปากเล็กจู่พ่นไปลมจะเย็นนะครับ
เกิดการเปลี่ยนแปลงความดันอากาศจึงทำให้ลมนั้นเย็นขึ้น
ลองเอาเทคนิคไปใช้ดูได้นะครับและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในช่วงเช้าตอนกลางคืน
มาติดตามกันต่อใครจะวางแผนท่องเที่ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ